เรื่องลูกตลกต่างวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ยมีลูกไม้ตกใต้ต้นเนี่ยก็เยอะ
แต่บางคนเขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นตลกเนี่ยแต่ลูกเนี่ยชีวิตอาจจะไม่ได้ตลกด้วยนะเพราะอะไร
เพ่งเล็งไงบอกว่าอ๋อก็เป็นลูกคนนี้ไงชีวิตมันถึงได้ง่ายไปทุกอย่าง
โอ้โหเป็นลูกคนดังใช่ว่าจะชีวิตง่ายคุณผู้ชมค่ะ
มาดูกันหน่อยดีกว่านะคะถ้าเอ่ยชื่อมาปั๊บนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่คุณจิตศิลป์ผ่องอินทรกุล
รู้จักไหมใคร นี่นามสกุลคุ้นก็คือใครล่ะโน้ตจูเนียนี่ไง
พูดแบบนี้หลายคนร้องอ๋อก็คือลูกชายคนโตของอโน๊ตเชิญยิ้มนั่นเองค่ะ
คือความฝันในวัยเด็กนี่นะคะเขาบอกเลยว่าไม่ได้อยากจะเป็นตลกเหมือนคุณพ่อนะ
เขาอยากจะเป็นผู้กำกับแล้วก็เดินตามความฝันเป็นผู้กำกับสมใจคุณผู้ชม
ผลงานเด่นอย่างเช่นภาพยนตร์เนี่ยล่าสุดเลย
ก็ได้รับการเข้าฉายในอีกหลายประเทศด้วยนะ
และหนังเรื่องนี้ก็ยังได้เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลภาพยนตร์ที่ปูซานประเทศเกาหลีใต้คุณผู้ชมไม่ธรรมดา
ตอนเด็กเนี่ยโดนประจำเลยมักจะเจอคำถามว่าเออเป็นลูกตลกแล้วทำไมไม่เล่นตลกเหมือนพ่อล่ะ
ให้พิสูจน์ตัวองค์ตัวเองหน่อยพอพิสูจน์ตัวเองจนได้มาเป็นผู้กำกับแล้ว
ก็ยังไม่วายคุณผู้ชมโดนปฏิเสธเยอะมากทั้งจากนักแสดงแล้วก็นายทุนอีก
แล้วก็บอกเลยว่าสนุกกับการทำงานเบื้องหลังมีความฝันว่าอยากจะเป็นผู้กำกับที่นั่งอยู่ในใจทุกคน
กำลังใจให้จริงอย่างที่บอกไปไม่ใช่ว่าคุณพ่อคุณแม่เราเป็นอาชีพนี้
แล้วเราจะต้องทำตามเหมือนคุณพ่อคุณแม่
แต่ว่าแน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนผลักดันแหละ
แต่ว่าเส้นทางชีวิตใครก็เลือกกันตามนั้นเลย
คุณผู้ชมปรับปนมาสายเพลงกันต่อนะคะ

จริงนะคะทายาทของพ่อหม่ำนี่แหละค่ะ

เป็นเพลงที่มิ๊กอยากจะตะโกนบอกทุกคนเลยนะคะว่า

ไม่อยากให้ทุกคนมองนะคะว่าเป็นแค่ลูกชายตลกชื่อดังนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะมิกก็มีการทำค่ายเพลงเป็นของตัวเองนะคะ

เพราะอยากให้ติดตามทุกกระบวนการอย่างใกล้ชิดค่ะ
ผลงานของมิกเนี่ยค่ะผสมผสานความเป็นอีสานนะคะ
ที่ลงตัวมากกับแนวที่เรียกว่าอีสานแทรปค่ะ
มีความฝันนะคะที่อยากให้แนวอีสานแทรปของเราเนี่ยค่ะ

ก็จะได้เห็นว่าไลฟ์สไตล์ของน้องมิ๊กเนี่ยคือเขาก็อินเตอร์
แล้วเขาก็ทำผลงานเพลงออกมาโดดเด่นด้วยนะ

โงเห้งอัครพงศักดิ์พงสุวรรณยูทูบเบอร์ชื่อดัง
นะคะลูกชายคนโตของพ่อแท่งเถิดเทิงค่ะ
ก็จากการทำธุรกิจตลาดนะคุณผู้ชมค่ะ
จนตอนนี้ทำช่องยูทูปเป็นของตัวเองแล้ว
ช่วงแรกของการทำยูทูปเนี่ยโงเห้งเปิดใจเองเลยนะ
บอกกันตรงคนติดตามเพราะอะไรรู้ไหม

อยากรู้ว่าพ่อเขาเนี่ยทำอะไรบ้างอยู่บ้านเป็นยังไง
แต่โงเห้งค่ะก็ฝ่าฟันนะอาศัยความเป็นของตัวเองนี่แหละ
แสนกว่าแล้วนะคะอันนี้ไม่ธรรมดานะคะคุณ
การทำงานภายใต้คำว่าเป็นลูกชายของพี่เท่งเถิดเทิงเนี่ย

แต่ก็เลือกที่จะมองข้ามแล้วก็ตั้งใจทำงานค่ะ
จนตอนนี้สร้างบ้านให้ตัวเองได้แล้วนะ
ยินดีด้วยนะคะนะแต่ละคนจะบอกเลยว่า
ชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะคุณผู้ชมค่ะแต่ละคนอยากจะเลือกเป็นพิธีกร
อยากจะเลือกเป็นผู้กำกับอยากจะเลือกเป็นนักร้องนะคะ
ต้องแบบว่าฝ่าฟันกันไปโอเคคุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะให้กำลังใจนั่นแหละ
จะเป็นใบเบิกทางคุณผู้ชมค่ะแต่สุดท้ายแล้วความสามารถก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเขาเอง ตัวเขา ถูกต้องนะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิง
ไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตาม
ทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ